เหตุระทึกฮะไฟไหม้ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ
ห้องที่เกิดไฟไหม้เป็นห้องเก็บอุปกรณ์

อุปกรณ์เครื่องดนตรีสำหรับวงโยธวาทิศ
โอ้โหเสียหายจนหมดนะฮะมูลค่ากว่าสิบล้าน
นี่เรียกว่าอวสารวงโยเลยเพราะว่าเครื่องดนตรีที่เด็กเนี่ย
ต้องใช้ทั้งในการฝึกซ้อมใช้ในการประกวดอะไรต่าง
ทำกิจกรรมต่างเสียหายหมดนะฮะ
ดับเพลิงเทศบาลเมืองทุ่งสงศ์สามคันนะครับ
ช่วยกันประดมฉีดน้ำเข้าไปภายในอาคาร
ห้องเก็บเครื่องดนตรีวงโยธวาทิศ
ของโรงเรียนทุ่งสงศ์หมู่สองตำบลถ้ำใหญ่
อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เพราะว่าเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้กลางดึกฮะ

เจ้าหน้าที่ต้องฉีดน้ำดับเพลิงด้วยความยากลำบาก
ใช้เวลาถึงสองชั่วโมงนะเพลิงถึงสงบนะครับ
ตรวจสอบภายในห้องคุณไปดูซิว่ามีอะไรเสียหาย
วอดหมดแล้วฮะเพราะว่าอุปกรณ์เครื่องดนตรีของวงโย

ประมาณมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยนะครับ

ตำรวจสพทุ่งสงศ์สอบสวนนายบุญรักษ์ศรีวรานนท์

ให้การว่าเข้าเวรนอนนะนอนเฝ้าที่ห้องดนตรีเนี่ย
แต่จู่ก็เกิดเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
ไม่รู้ด้วยซ้ำคุณว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ
แล้วตอนนั้นวิ่งหนีตายเอาตัวรอด
เพราะเพลิงมันโหมกระหน่ำขึ้นมานะครับ
ส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่คาดว่าเกิดไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ

เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
คุณผู้ชมอุปกรณ์เหล่านี้นะเด็กคงเศร้านะครับ

แล้วก็กว่าโรงเรียนจะหางบนะ
มาซื้อเครื่องดนตรีต่างให้กับ

บางโรงเรียนต้องขอแบบเหมือน
รับบริจาคหรือว่าขอสนับสนุนนะฮะ

แบบนี้นี่เข้าใจความรู้สึกเด็กเลยนะคะ